เลือกตั้งแน่นอนเพราะว่าเมื่อวานในเรื่องของศาลได้ยก
ได้ยกคำฟ้องร้องไปหมดแล้ว
กระบวนการในการที่ดำเนินต่อไปในเรื่องของการฟ้องร้องเนี่ยมันยังเหลืออยู่
แต่ว่ายกคำร้องเพื่อไม่คุ้มครองชั่วคราว
ยกเลิกการคุ้มครองชั่วคราวนั้นการเลือกตั้งสามารถดำเนินต่อไปได้ในวันนี้
แต่ว่าจุดสำคัญต้องลุ้นกันก็คือขั้นตอนในการรับรองระเบียบการเลือกตั้ง
วันนี้เดี๋ยวเราไล่ข่าวกันยาวนะครับว่าขั้นตอนทั้งหมดนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ว่าอำนาจของศาลเนี่ย ลงไปถึงหรือเปล่า
นะฮะอันนี้ท่านผู้พิพากษาท่านพูดเองนะฮะ

ถ้าแนวโน้มตรงนี้เนี่ยท่านผู้พิพากษาติงมาอย่างนี้เนี่ย
ถ้าถามผม ผมว่าก็โอกาสที่จะ ไม่รับคำร้องหลังจากไต่สวนแล้วเนี่ยนะ

ก็คงพรุ่งนี้ก็คงมีการเลือกตั้งปกติ
อันนี้คือบทสัมภาษณ์ของบิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุลนะครับ
ในช่วงก่อนที่รอการวินิจฉัยในเรื่องของการ ฟ้องร้องที่จะขอคุ้มครองชั่วคราวนะครับ

จริงเนี่ยมันมีสามเคสด้วยกันนะครับ
ก็คือพันตรวจโทชัยทรัพย์ธนฤทธิ์เต็มหนึ่งผู้สมัครนะครับ
แล้วก็พลเอกจิรษักบุตรเนียนประธานสโมสรมุกดาหารรวมถึงบิ๊กหอยด้วย
คนเนี่ยคือฟ้องเรื่องของการเลือกตั้งที่อาจจะผิดคุณสมบัติของผู้สมัคร
คือไปสมัครเพียงแค่ที่กกทก็คือไปสมัครกับแฟทเอ็นซี

ส่วนทางมุกดาหารเนี่ยเขาฟ้องเรื่องของ สามสิบ เสียงที่ได้มาโดยมิชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
แต่สุดท้ายเนี่ยยกคำร้องทั้งหมดทั้งสองคดีครับ
นอกจากนี้ที่สารปกครองแจ้งวัฒนาแล้วนะครับ
ก็มีอีกที่หนึ่งก็คือที่สารปกครองนครศรีธรรมราช
ที่ฟ้องร้องเรื่องสิทธิ์ในการเป็น สามสิบ เสียง
แต่สุดท้ายมีการยกคำร้องเกิดขึ้นครับ
จับตาดูให้ดีนะครับว่าการประชุมใหญ่ในช่วงเช้า เก้าโมงวันนี้นะครับ
เลขสองครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงหมายเลขสามครับนายพินิจศศินินหมายเลขสี่ครับอาจารย์ชาญวิทย์ผลชีวินหมายเลขห้านายณัฐพลทีพสุวรรณและสุดท้ายครับหมายเลขหกพันตำรวจโทชัยทรัพย์ธรัตน์ฤทธิ์เต็ม